สนุกครบรสสดสดไปกับของหวานรสจี๊ด

อภิษเจ๊ขอย้ายทีม
และไปเที่ยวแบบเพลิดเพลินเกินห้ามใจไปกับพ่อบ้านลันลา
ไปน่ารักปนฮากับเป้ทวีฤทธิ์
เอ๊ะบอกให้ เกรงใจด้วยค่ะโอ้โห
คะลูกสาวไม่กระดีกระดาเพราะว่ายังไงซะเขาก็มีเจ้าของหัวใจแล้ว โอ้ย